ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่อาคารกีฬาเวทสอง
กันต่อนะคะจะพาไปดูบริเวณรอบนอกเพราะเห็นบอกว่า
รถหาเสียงก็มารออยู่ข้างนอกแล้วนะ

มาติดตามบรรยากาศที่หน้าสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงอีกครั้งนะครับ
เป็นบรรยากาศของกองเชียร์ของเหล่า ผู้ผู้สมัครสสนะครับ

ซึ่งขนาดนี้นะครับเราก็จะเห็นบรรยากาศกองเชียร์นะครับ
ที่กำลังทยอยเดินทางกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นของพรรคภูมิใจไทยหรือว่าพรรคอื่นๆนะครับ
โดยเฉพาะนะครับพรรคภูมิใจไทยนะครับแกนนำคนสำคัญนะครับ

ขณะที่ในเวลาหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนั้น
หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนายอนุทินชาญวีรกุลนั้น

ที่ บรรยากาศของกองเชียร์ของพรรคภูมิใจไทยนะครับ
ที่ขณะนี้อยู่ที่หน้าประตูสนามไทยสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับ
คุณผู้ชมก็จะได้ชมบรรยากาศสดนะครับ
ขนาดนี้นะครับเป็นกองเชียร์แล้วก็แกนนำคนสำคัญนะครับ
ที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ข้างหน้าสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงนี่เองนะครับ
ยังมีรถขยายเสียงรถหาเสียงของแต่ละพรรคการเมืองด้วยนะครับ
ที่จอดเรียงลายกันอยู่อย่าง เรียงลายกันอยู่อย่างหนาแน่นนะครับ
ซึ่งแต่ละพรรคนั้นก็เตรียมทั้งกองเชียร์และก็ป้ายหาเสียงมากันอย่างคึกคักนะครับ
และนี่ก็คือบรรยากาศสดนะครับ
ตอนนี้นะครับพรรคภูมิใจไทยครับที่หน้า สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงแห่งนี้ครับ
ครับและนี่ก็คือบรรยากาศที่หน้าสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงแห่งนี้นะครับ
ทันทีที่มีความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองต่างๆหรือว่ากองเชียร์ของพรรคการเมืองต่างๆทยอยเดินทางมา
เราจะกลับมาดูบรรยากาศกันอีกครั้งครับ